ที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะสำหรับกรณีของคุณเสรีรุ่งสว่าง
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่กำลังจะถูกครูชนละทีทานทอง
ฟ้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเรียกค่าเสียหายถึงยี่สิบล้านบาทค่ะ
งานนี้คุณอาเสรีถึงกับกุมขมับเลยนะคะเครียดมากจนไปวัดที่จังหวัดนครนายก
ทำบุญให้ธรรมะช่วยเยียวยาจิตใจกันเลยทีเดียว
โดยคุณอาเสรีบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ครูชนละทีทำแบบนี้เหมือนไม่เคยเห็นกันเป็นครูกับลูกศิษย์ที่รัก
เคารพกันมาถึงสี่สิบปีเลย
ฟ้องยี่สิบล้านเนี่ยเหมือนฆ่ากันทั้งเป็น
เศรษฐกิจแบบนี้ใครมันจะมีเงินไปให้ล่ะ
ที่สำคัญคุณอาเสรียังบอกด้วยนะคะว่า
ที่ครูชนละทีฟ้องมาก็มีหลักฐานยืนยันนะว่าตัวเองไม่ผิด
เพราะซื้อลิขสิทธิ์เพลงไว้แล้ว
โดยอาทิตย์หน้านะคะก็จะชวนครูปุ้ม
อดีตภรรยาของครูชนละทีเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดนี้อีกครั้งค่ะ
ถือว่าเป็นเวรกรรมหรอกว่าแกอายุมากแล้วไงแกก็อายุมากแล้วโอ้โหนี่เรียกผมต้องยี่สิบล้าน แล้วคิดว่าว่าผมจะมีให้ไหมอะแต่เราอะพูดได้เลยนะว่าผมไม่ได้ผิด
อ่าไหนๆก็ใกล้วันออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ คุณอาเสรีก็เลยชวนพี่แจ๊กกะรีนของเราสำรวจแผงลอตเตอรี่กันสักหน่อย แหม ดู ดูดูคุณผู้ชมค่ะ เออเอา สักหน่อยเอาสัก หน่อย
คุณอาเสรีเขาก็มีเลขในดวงใจมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะเห็น
ว่าเป็นตัวเลขที่ช่างบังเอิญเหมาะเจาะซะเหลือเกินเป็นตัวเลขอะไรไปดูกันจ้ะ

นะครับเหรียญกระสาบปีสี่เก้า

ไหมอันไหนจะถูกกว่า วัด
จะตรงจะแม่นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าไม่รู้
ที่แน่มาลุ้นพร้อมกันพรุ่งนี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊
ขอให้ถูกสักร้อยล้านนะคะคุณอาค่ะ